การใช้ลูกปัดในเครื่องแต่งกายโนราที่เรียกว่าเครื่องลูกปัดจะมีวิธีการร้อยสามแบบคือ
แบบแรกการร้อยช่อมีลักษณะคล้ายกับลวดลายของตาข่ายหรือแห
ซึ่งจะใช้ลูกปัดข้างละสองลูกมาผูกเชื่อมต่อกันด้วยลูกปัดหนึ่งลูกแล้วเรียกว่าหนึ่งช่อ
แบบที่สองการร้อยแบบห้าสามจะใช้ลูกปัดห้าเม็ดและลูกปัดสามเม็ดมาร้อยในเชือกคู่เดียวกันเป็นลายดอก
และการร้อยแบบสามสามจะใช้ลูกปัดครั้งละสามเม็ดจำนวนสองครั้งมาผูกร้อยให้กลายเป็นลายดอกเดียวกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน